เมนูนี้นะคุณทานง่ายเอาใจคนชอบเส้น
ทานง่ายทานได้ทุกเพศทุกวัยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกทานได้หมดเลย
ไปร้านเดียวก็อิ่มและที่สำคัญคุณมีตังค์แค่ห้าบาท

จริงไปชิมกันจ้าไปทานก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดชนบุรีกันดีกว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตียง ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลวัดโบสถ์อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ดูนะป้าเตียงสวัสดีครับป้าเตียง จ้าสวัสดีจ้า
เป็นร้านขวัญใจของชาววัดโบสถ์เลยนะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวของป้าเตียงเขาเนี่ย
อย่างที่บอกก็คืออร่อยเด็ดมากน้ำซุปนี่กลมกล่อมสูตรต้นตำรับโบราณ
ที่สำคัญคุณเห็นชามเท่านี้ ให้เยอะแบบนี้ ชามละห้าบาท

ละห้าบาทแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว

ก็เลยไปถามเป็นน้องสาวของป้าเตียงนะคะ
คุณกุยเฮียงอิดงาม
พี่สาวเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวในราคาถูกแบบนี้เพราะว่าสงสารคนที่มีรายได้น้อย

เขาบอกแบบนี้คือปัจจุบันเรามีค่าคลองชีพสูงเนอะ
ต้องใช้นั่นใช้นี่กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชน
ส่วนเรื่องกำไรโอ้ยไม่ต้องพูดถึงเอาแค่พออยู่ได้เท่านั้นเอง
ก็อาศัยจากการขายขนมโบราณปนกันไปด้วย
มีขนมแบบนี้ด้านหลังเนี่ยขายกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
และสำคัญมากเลยก็คือเรื่องของสูตรก๋วยเตี๋ยว

ร้านนี้เป็นสูตรโบราณห้าสิบปีนะ
ทุกวันนี้ยังใช้เตาถ่านต้มน้ำซุปอยู่เลย
คือถ้าลองสังเกตน้ำซุปคุณผู้ชมครับ

แสดงว่านั่นคือก๋วยเตี๋ยวแบบสูตร

ใช้เตาถ่านในการต้มน้ำซุปนะ ใส

แต่เขาต้มแบบมาอย่างดี
กระดูกหมูเข้มข้น คุณดู
มีหมูมีเลือดอะโอ๊ยตายแล้ว
แต่ปัจจุบันต้องบอกว่าป้าเตียงไม่ได้ขายแล้ว

ที่เป็นคนสืบทอดสูตรกันมานะคะ
แต่ก็ยังคงรักษาเรื่องของราคาห้าบาทไว้แบบเดิม
สำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณ ห้าสิบ ปีแบบนี้
ก็ไปกินกันได้นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตียง
อย่างที่บอกชามละห้าบาทเท่านั้น
แล้วเขามีก๋วยจั๊บกระเพาะปลา
เห็นไหมมีหลากหลายเมนูด้วยนะคะ
ถูกอกถูกใจแน่นอนใครคิดว่าชามเดียวไม่อิ่มก็สองชามไปเลย
หรือว่าจะสั่งชามใหญ่ก็ได้ชามใหญ่สิบบาทค่ะ
เฮ้ยชามใหญ่สิบบาท เนี่ย
เห็นไหมคุณห้าบาททานได้แบบนี้อิ่มจริง

ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตียงห้าบาทตั้งอยู่หลังวัดโบสถ์
หมู่ที่หกตำบลวัดโบดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เปิดเนี่ยทั้งวันตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงเย็น

ใจจริงนะที่ยังเปิดขายอยู่นะครับ

ลองทานกันดูคุณผู้ชมครับกับเมนูที่มันคุ้มขนาดนี้
ก๋วยเตี๋ยวชามแบบไม่ได้ใหญ่เกินไปพอดี
ชามกำลังดีกำลังอิ่มแต่ถ้าไม่อิ่มก็สองชามสิบบาท
จะสั่งชามใหญ่สิบบาทก็ได้
มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดผมไม่เคยพบเคยเจอ
ถูก ต้อง ค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆไป ลองทานกันดูนะครับที่จังหวัดชลบุรี